สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดเชียงใหม่

ท่านประธานที่เคารพครับกับผมก่อนอื่นต้องขอ กราบเรียนต่อท่านประธานที่เคารพว่า
เมื่อผมได้อ่านยัตติ ที่ทางรัฐบาลได้เสนอมา
กับผมมีความรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก
ที่ เห็นว่า ญัตติที่ทางรัฐบาลได้เสนอมานี้
กราบเรียนด้วยความเคารพว่า
ไม่มีการสร้างสรรค์ใดๆทั้งสิ้น

มีแนวโน้มที่จะสร้างความแตกแยก
ราวฉานในสังคมไทย
ให้ขยายเป็นวงกว้างมากขึ้น

รังแต่ที่จะซ้ำเติมสถานการณ์บ้านเมือง

ไม่สามารถที่จะเป็นทางออก
ของสังคมได้แต่อย่างไร
อย่างไรก็ตามท่านประธานที่เคารพ
พวกกับผมก็ยังคงมีความตั้งใจ
ที่จะใช้โอกาสในการอภิปรายครั้งนี้
เพื่อเสนอหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับประเทศ
ผมจึงขอร้อง ให้ บรรดาท่านสมาชิกรัฐสภา

ทุกคนทุกฝ่าย

ให้การอภิปรายในครั้งนี้

เพื่อคลี่คลายสถานการณ์วิกฤตของประเทศ

การเปิดประชุมรัฐสภา

หาหนทางแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศ

ภายใต้การการนำของ

จะยิ่งนำพาไปสู่สถานการณ์
ที่รุนแรงเพิ่มมากขึ้น

และมาตรการต่างๆที่ออกมา

และยั่วยุให้สถานการณ์ต่าง

นักเรียนนักศึกษาและประชาชน

ขาดความชอบทำตั้งแต่เข้ามา

ในสังคมอย่างเสมอภาค

และไม่มีการเลือกปฏิบัติ

ราชการแผ่นดินตลอดหกปีที่ผ่านมา

เพราะเริ่มต้นจากการเข้าสู่อำนาจ

เพื่อสืบทอดอำนาจนั้นนะฮะ

ไม่เป็นที่ไว้วางใจของประชาชน
จนต้องมีประชาชนออกมา

ทั้งนี้ก็เพื่ออนาคตของพวกเขา

นั่นก็คือการสั่งการ

ให้มีการกระทำรุนแรง

ของประชาชนผู้บริสุทธิ์
ตั้งแต่วันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมา

ยังมีผู้ชุมนุมจำนวนมาก

สถานการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้น

และ ประชาคมโลก

ภายใต้การนำของท่านนายก

นักเรียนนักศึกษาประชาชน